มีอีกแล้วนะคะเรื่องวุ่นของวัยรุ่นในคืนวันลอยกระทง
ที่ระยองค่ะก็มีกลุ่มวัยรุ่นเขาก็ไปฉลองวันลอยกระทงกัน
เมาด้วยค่ะมีชายเร่ร่อนเดินผ่าน
หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นหันไปเห็นแล้วปรีเข้าไปทำร้ายเขา
ไปต่อยเขาไปกระทืบเขาโดยไม่มีเหตุผลนะคะ
แค่เป็นชายเร่ร่อนเดินผ่านกลุ่มตัวเองมีพลเมืองดีเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้เป็นหลักฐานค่ะ
เนี่ยค่ะคือในเพจเฟซบุ๊กอีซ้อขยี้ข่าวสองโพสต์เอาไว้นะคะ
วัยรุ่นไปทำร้ายชายเร่ร่อนวัยกลางคนนะคะทำร้ายเขาแบบเขาไม่ได้มีทางสู้อะไรเลย
กระชากเสื้อเตะต่อยกระทืบ นี่นะคะคือจริงจริงแล้วจะเห็นว่ามีวัยรุ่นอีกกลุ่ม
พยายามจะไปห้ามครับแต่ก็โดนกลุ่มของผู้ก่อเหตุหาเรื่องคมขู่
แล้วไล่เลยด่าเลยบอกไม่ต้องมายุ่ง ทีมข่าวของเราทำลูกศรเอาไว้ให้แล้วนะคะ
ว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุยังไงบ้าง คลิปนี้พอเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์
คนวิจารณ์เยอะมากว่าคุณไปทำร้ายเขาทำไมอะ
ไปทำร้ายคนเร่ร่อนที่อายุเยอะกว่าคุณตั้งเยอะ
แล้วเขาไม่ได้มีทางสู้อะไรเลยไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ต้องไปทำร้ายเขาด้วย
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปค่ะจุดเกิดเหตุตามคลิปนี้
ริมชายหาดแสงจันทร์สุชาดาตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยอง
ช่วงกลางวันสวยดีนะคะ บรรยากาศเงียบสวยเหมาะกับการท่องเที่ยวครับ
แต่ตอนกลางคืนช่วงคืนวันลอยกระทงมันดันมีกลุ่มวัยรุ่นไปเมากันแบบนี้
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างเมตตาธรรมสถานนายวัชรินขาวสุข
เป็นเจ้าของคลิปค่ะให้สัมภาษณ์กับเราทางโทรศัพท์
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มสิบเก้าพฤศจิกายน
เขากับเพื่อนสามคนไปเที่ยววันลอยกระทงริมหาดตรงนี้
จังหวะกำลังขับรถกลับเห็นชายเร่ร่อนถูกวัยรุ่นคนหนึ่งกระทืบ
แล้วกระทืบเขาที่หน้าเลยนะคะ เป็นการกระทืบชายเร่ร่อนแบบไม่มีเหตุผลนะคะ ครับ
พลเมืองดีจะเข้าไปห้ามถูกขู่ด้วยยกพวกมาเพิ่มอีก
บอกไม่ต้องมายุ่งอีกชายเร่ร่อนคิ้วแตกค่ะ
หน้าบวมเป่งเลยค่ะคุณวัชรินบอกว่าผมอะนะ
ก็รีบนำตัวส่งไปที่กู้ภัยสว่างพรกุศล

และเราอยากให้คุณผู้ชมฟังข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมหน่อยค่ะ
เพราะว่าทีมข่าวของเราเนี่ยเดินสำรวจริมหาด
แล้วไปเจอชาวประมงรายหนึ่งครับเราก็พยายามจะถามข้อมูล
เพราะว่าชาวประมงรายนี้อยู่แถวนี้มานาน
คุณผู้ชมเชื่อไหมเขาไม่กล้าให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเลยนะ
เขาแอบบอกแค่ว่าหาดตรงนี้ดึกนะมันมีทุกอย่างอะ
สารพัดเพลงดัง ปืนดัง ระเบิดดัง มันมีแบบนี้จริงๆ
ชาวบ้านเขารู้กัน ว่าไม่ควรมาเดินแถวนี้ตอนกลางคืน ครับ

เนี่ยเขาบอกแบบนี้กับทีมข่าวของเราอะค่ะ เสียงดังไหม

ขายส้มตำไก่ย่างคนหนึ่ง

เขาก็ขายของตรงนี้มาหลายปี
ก่อนหน้านี้มันมีวัยรุ่นคึกขนอง
ถือมีดถือปืนกันแบบเดินกันตามสบายอะครับ
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ส่งสายตรวจมานะ
วันหนึ่งเนี่ยตรวจกันสองสามครั้งหลัง
หลังวัยรุ่นก็เลยไม่ค่อยกล้า
เมื่อก่อนมีไม่ค่อยมีนะคะเดี๋ยวนี้แต่เมื่อก่อนมีอยู่
ยวนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะบางทีสายตรวจสายอะไรเขาก็ลงด้วยอะไรด้วยไง ใช่เขาก็
มีข้อมูลเพิ่มให้คุณผู้ชมอีกค่ะ

แถวนั้นที่ขอไม่แสดงตัวบอกกับทีมข่าวว่าอ๋อ
ถ้าเห็นข่าวว่ามีวัยรุ่นทะเลาะกันที่ระยองทุกคนจะเดาเลยว่า
หาดแสงจันทร์ใช่ไหม ชายหาดแสงจันทร์ใช่ไหม
เพราะตรงนี้ขึ้นชื่อเรื่องนี้โอ้โหทำไม
คนในพื้นที่ให้ข้อมูลสอดคล้องกันหลายคนเลยนะคะครับ
สำหรับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เลยอยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะคะ
ไปดูแลเพื่อความปลอดภัยนะคะแต่ว่าแม่ค้าขายส้มตำไก่ย่างก็บอกว่า
เจ้าหน้าที่ก็มีไปตรวจนะสายตรวจไปเนี่ยวันละสองสามครั้งนะครับ
แต่เนี่ยค่ะมันก็มีหลุดรอดกลางค่ำกลางคืนไปก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
คุณผู้ชมก็บอกว่าคนเร่ร่อนถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนเร่ร่อน
แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะไปทำอะไรกับเขาก็ได้
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะไปทำร้ายร่างกายเขาแบบนี้ คือพวกนี้ก็คงจะรู้นั่นแหละใช่ไหม
ตำรวจมาตอนไหนแล้วก็หลบไปสักพักหนึ่ง นั่นน่ะสิ
พอตำรวจไม่ค่อยมาเราก็มาใหม่นะ